เหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังครับท่านผู้ชมครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเขาตาบอดข้างขวานะครับ
ถูกคนร้ายบุกมาแทงนะครับแล้วก็ยิงด้วยจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาครับ
วันนี้นี่เองนะฮะในท้องที่ของสพย่านตาขาวนะครับ
ก็มีเหตุคนถูกแทงและยิงเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านเช่า
ซึ่งเป็นห้องแถวไม่มีเลขที่อยู่ในซอยยินดีอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปตรวจสอบนะฮะเนี่ยฮะสภาพศพนี้เรียกว่าโอ้โห
คือทั้งยิงทั้งแทงอะนะครับ ผู้ตายชื่อว่านายพนิษฐ์ฉิมเรืองอายุสามสิบเอ็ดปี
อาชีพรับจ้างก่อสร้าง พิการก็คือตาข้างขวาเนี่ยบอดนะฮะ
ถูกยิงกระสุนเข้าที่ขมับขวาทะลุซ้ายสามนัดด้านหลังอีกหนึ่งนัด
รวมแล้วถูกยิงสี่นัดเท่านั้นยังไม่พอนะครับ
ยังถูกแทงด้วยเหล็กขูดชาร์ปอีกห้าแผล หน้าอกซ้ายเนี่ยหนึ่งแผลลำคอซ้ายหนึ่งแผล
ด้านหลังขวาอีกสามแผลโอ้โหคือกะเอาตายเลย
ใช่ค่ะสภาพศพนี่คือพลุนเลยอะค่ะ นะ
คือแบบทั้งยิงทั้งแทงเลยอะ
ก็มีหัวกระสุนปืนตกอยู่ที่พื้นสามหัวนะครับเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
แม่ของผู้ตายชื่อว่านางนวรัฐสิริรักษ์อายุหกสิบเอ็ดปีบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุลูกชายบอกว่าจะออกไปที่บ้านเพื่อน
บ้านเพื่อนนี่ก็อยู่ตรงข้ามกับบ้านของผู้ตายห่างไปสักประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ
ลูกชายออกไปบ้านเพื่อน ได้สามชั่วโมงก็มีเพื่อนบ้านมาบอกว่าลูกชายถูกยิงแล้วก็แทงเสียชีวิตอยู่ที่หน้าห้องเช่าแห่งเนี้ย
โดยแม่บอกว่าเมื่อสองวันที่ผ่านมาลูกชายได้ไปงานศพนะครับ วันนั้นน่ะดื่มเหล้าจนเมาเลยแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกับเพื่อนบ้านที่นั่งอยู่ใกล้ๆกันในงานศพ
แล้วลูกชายก็บันดาลโทษะใช้ของแข็งทุบเข้าไปที่กกหูของคู่กรณีอย่างแรงหนึ่งครั้ง
แต่ไอ้หนึ่งครั้งเนี่ยทำเขาบาดเจ็บสาหัสตอนนี้คนเจ็บที่เป็นคู่กรณีกับลูกชายยังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ เมื่อสองวันก่อนนะที่เกิดเหตุ ค่ะ
แต่มาวันนี้ ลูกถูกคนร้ายยิงแล้วก็แทงจนเสียชีวิต เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าจากสภาพศพแล้วเชื่อว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่าสองคน
เดินมาที่ด้านหลังแล้วใช้เหล็กขูดชาร์ปแทงไปก่อนห้าแผลจนผู้ตายล้มลงที่พื้นก่อนที่คนร้ายจะจ่อยิงซ้ำอีกสี่นัดจนเสียชีวิตคาที่แล้วหลบหนีไป
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าพอจะรู้เบาะแสของคนร้ายแล้ว เดี๋ยวจะสืบสวนสอบสวนเพื่อขยายผลแล้วก็หาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี แต่ทีนี้จากประวัติของผู้ตายเนี่ยนะฮะเมื่อห้าปีก่อนเนี่ย
คนร้ายอุ้มไปพร้อมกับเพื่อนรวม๔คนมาแล้วแล้วก็ถูกยิงด้วยนะคือกะเอาตายเหมือนกันนะเอาร่างไปทิ้งที่จังหวัดพัทธลุงคนร้ายที่อุ้มผู้ตายกับพวกรวม๔คนไปยิงแล้วทิ้งในตอนนั้นเมื่อ๕ปีที่แล้วเนี่ยคิดว่าทั้งหมดตายแล้วผู้ตายเองก็ถูกยิงที่ตาข้างขวาจนตาบอดอ่ะค่ะแต่ไอ้๔คนในวันนั้นอ่ะรอดมาหนึ่งก็คือผู้ตาย
ว่าวันนี้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะถูกคนร้ายบุกมายิงแล้วก็แทงจนเสียชีวิต อ่า ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับกรณีงานศพเมื่อสองคืนก่อนอย่างที่แม่บอกหรือเปล่านะแต่ว่าเมื่อห้าปีก่อนเนี่ยเขาก็เคยมีคดีแบบนี้ที่เคยถูกก่อเหตุแบบนี้ ครับ อืม ค่ะ เดี๋ยวต้องรอตำรวจนะคะว่า ยังไงกันแน่นะคะ